ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าครอบครัวหมายถึงพ่อแม่ลูกซึ่งทุกคนมีความสำคัญต่อกันเหมือนนิ้วมือทั้งห้าย่อมไม่มีนิ้วไหนอยากให้นิ้วใดบาดเจ็บ
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนิ้วมือที่เหลือก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันเพื่อรักษานิ้วที่บาดเจ็บนี้ให้อยู่ได้นานที่สุด
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

ช่วยด้วย ช่วยด้วยตกบันได แม่แม่ พ่อ พ่อ

ตรงไหน เร็ว
หนูฝันว่าถ้าหนูมีเงินเยอะหนูจะเอาเงินมาสร้างบ้านใหม่ครับ
เพื่อให้แม่กับพ่อแล้วก็น้องหนูสองคน
ได้อยู่กันอย่างสุขสบายครับ
บ้านใหม่ที่หนูอยากได้ไม่ต้องหรูหรา
แต่ขอให้มีความปลอดภัยครับ
บ้านหนูมีกันอยู่ห้าคน

แล้วก็มีตัวหนูชื่อไอครับ
ตอนนี้ผมมีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
ได้ไปทำงานก่อสร้าง
แล้วก็มีรับจ้างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ
รายได้เป็นค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท
ส่วนแม่แอนค้าขายในโรงเรียน
เป็นแม่ค้าขายของในโรงเรียนวัดตลาด

หนูขายข้าวผัดกะเพราไข่ดาว

แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว

แล้วก็พากันเข็นไปขายของด้วยกัน

เอาหนูนั่งรถเข็นไปขายของ

ส่วนน้องไอซ์เขาก็จะขี่จักรยานนำไป
ก็เอาน้องนายซ้อนไปด้วย
ตอนหนาวนั่งกับยันไปกับพี่ไอ้

ไปตั้งโต๊ะรอแม่มาครับ

แล้วน้องไอซ์ก็จะทำกิจกรรมที่โรงเรียนของเขาตามปกติ
ตอนเช้าแม่แอนขายของ

ก็จะขายของจนถึงสองโมงเช้า
แล้วก็เก็บของกลับมาบ้าน
บ่ายสองครึ่งก็จะออกไปขายของรอบเย็น

หนูก็ลงไปช่วยแม่ขายของครับ
ช่วยแม่ขายจนถึงสี่โมง

หนูก็จะได้ค่าจ้างยี่สิบบาท

หนูไม่ค่อยขอตังค์พ่อกับแม่

เขาหาตังค์ยากสงสารเขา
หนูก็อาศัยขนมที่แม่เขาขายเหลือมากิน
วันไหนของเหลือจะไม่ซื้อกับข้าว
ก็จะเอาของที่เหลือจากการขายมาไว้กิน
ปรึกษากับพ่อว่าซื้อไก่ไข่มาเลี้ยง
วันไหนที่ไม่มีรายได้ก็ยังมีไข่กิน
แล้วก็เริ่มปลูกผักสวนครัวพอได้เก็บกิน
ไอซ์กลับมาถึงบ้านเขาก็จะช่วยล้างจาน

หนูก็จะช่วยแม่กับพ่อดูน้อง
น้องน้ำเขาเป็นโรคดูเชนครับ
กล้ามเนื้อเสื่อมขาไม่ค่อยมีแรงครับ
เดินเองไม่ได้ครับ
เวลาเขาอยากไปไหนหนูก็จะเอานั่งรถเข็นเข็นครับ
เวลาเขาหิวน้ำหนูก็จะเอาน้ำให้กิน

เวลาหิวข้าวพี่ไอเอามาให้หนูกิน

เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กครับ
ส่วนน้องนายหนูก็ช่วยแม่เขาดูไม่ให้เขาสน
ก็จะเอาน้องอาบน้ำครับ

ทุกวันนี้บ้านที่หนูอยู่มันก็ซุดสมมาก
บนไดก็จะพังครับไม้มันผูก
หนูเองก็เคยตกบันไดนี้มาแล้ว
วันนั้นหนูก็ก้าวพลาดไป
เพราะว่าบันไดมากระดกครับ
นอนหน้าคว่ำอยู่กับดินเลยครับ
วันนั้นเอาน้องน้ำยืนตรงประตู

ดีว่าไม่ล่วงไปพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูก

เวลาเดินเหินขึ้นลงกระดาย

เอาเป็นบันไดแบบเรียบลงไปก็ดี
จะได้อุ้มน้องขึ้นลงง่ายครับ
ยิ่งเป็นบันไดปูนมันก็จะไม่หักง่ายครับ
อีกอย่างห้องน้ำบ้านหนูมันก็ผูกพังมาก
ประตูก็ไม่มีต้องใช้ผ้าขาวม้าบังไว้
เวลาเข้าห้องน้ำหนูก็หวัดกลัวมาก
กลัวพื้นห้องน้ำมันจะหักพังลงไปครับ
ฝันว่าอยากมีห้องน้ำเป็นแบบปูน
เป็นสีฟ้าปูกระเบื้อง
อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งมาซ่อมแซมห้องน้ำ
ซ่อมแซมบันไดบ้านครับ
พ่อกับแม่กับน้องจะได้อยู่กันปลอดภัย
ไม่ต้องกลัวมันจะหักจะพังครับ
ต้อนรับครอบครัวน้องไอซ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
สวัสดีลูกน้องไอซ์สวัสดีครอบครัวทุกคนครับ

จริงแล้วมีน้องที่บอกว่าน้องน้ำใช่ไหมลูก

เมื่อก่อนน้องหนูปกติเหรอลูก

แล้วน้องมาผิดปกติตอนไหนอะลูก

อยากให้น้องกลับมาเป็นปกติไหม

คือคลอดออกมานี่เป็นปกติใช่ไหมแม่?
ตอนน้องเล็กน้องเขาก็เดินไม่แข็งแรงอยู่แล้วค่ะ
แต่คือว่าเพิ่งจะมารู้ว่าเป็นดูเชนตอนหกขวบค่ะ
คุณหมอบอกว่าน้องเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมทางพันธุกรรมค่ะ

ใช่ต้องอุ้มแล้วก็ใช้ใช้รถเข็นเนี่ยค่ะ
ไอซ์ ตอนนี้หนูอายุเท่านี้นะลูกแต่เห็นบอกว่าหนูขยันไม่แพ้พ่อและแม่เลย
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงลูก
ตั้งแต่ ตีห้าครับ ช่วยแม่ทอดขนมปังครับ
ทอดเสร็จเอาของใส่รังครับ แล้วก็เอาไปใส่รถเข็นครับ
แม่ก็เอาน้องน้ำนั่งไป

หนูปั่นจักรยานเอาน้องนายซ้อนไปครับ

ไปตั้งโต๊ะครับผมของแม่มาหนูก็ช่วยแม่ขายแป๊บหนึ่งครับ
แล้วก็ขึ้นไปเก็บกระเป๋าทำเวรสี่ครับ

เลิกเรียนเสร็จก็มาช่วยแม่ขายอีกอีกรอบครับ
แล้วกลับบ้านกันถึงบ้านกันกี่โมงอะลูกโดยเวลาปกติ

บ้านหนูก็ ช่วยแม่ล้างจานครับ
แล้วก็เอาน้องนายอาบน้ำครับ

และเห็นบอกว่าเขาไม่กล้าขอเงินแม่ซื้อขนมกินเลย

แล้วทำไมหนูไม่ขอเงินแม่ไปซื้อล่ะลูก
เพราะว่าเงินมันหายากครับ

เห็นภาพไหนที่ว่ารู้เลยว่าพ่อแม่เราลำบากเหลือเกิน
ที่ขายของได้เงินไม่ค่อยเยอะครับ

ไอซ์รักและห่วงท่านขนาดไหนวันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อกับแม่ไหมลูก
หนูรักพ่อกับแม่นะครับ

เขาเป็นอย่างนี้มานานยังครับแม่

สอนเขาไหมหรือว่าเขาก็สอนบ้าง
ก็สอนบ้างแล้วเขาก็เป็นเองด้วย
ปัจจุบันเนี่ยเหมือนเขาจะห่วงทุกคนไปหมดในบ้านเลยใช่ไหมคะ

แต่เขาก็มีเวลาออกไปเล่นของเขาคือพอเย็น
หลังจากช่วยขายของเข้ามาทำงานบ้านเสร็จ
ทำหน้าที่ของเขาเสร็จเขาก็ออกไปเล่นนะคะปกติ
ส่วนน้อย น้ำ น้ำลูก สวัสดีครับ

เป็นไงบ้างครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับลูก

หนูไม่ได้ไปเล่นอยากเล่นกับเพื่อนเหรอลูกเหรอ

ใช่ครับ

แล้วเวลาไปโรงเรียนทำยังไง
คือเมื่อเทอมที่แล้วคือไม่ได้ไปเพราะแม่ก็ขายของด้วยแล้วก็น้องก็ขึ้นบันไดไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปเลย
แต่ปีนี้ครูเขามาคุยกับแม่เขาบอกว่าให้เอาไปเข็นไปทั้งรถเข็นเลยแล้วก็ให้แม่ไปเฝ้า
เรียนสักวันละสองชั่วโมงก็ได้ในห้องสมุด เดี๋ยวครูเขาจะลงมาสอนให้

คุณครูวัดตลาดขอบพระคุณมากนะจ๊ะขอบคุณมากนะคุณครูนะ
น่ารักจริงเลยชื่นใจเนอะแม่เนอะ

ว่าท่านก็แบบเป็นห่วงลูกศิษย์ไงก็รู้ว่าการป่วยของน้อง

ก็กวาดบ้านแล้วก็ถูบ้านนะลูกเนาะแล้วทำอะไรอีกได้ป่ะ
รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ นั่นแน่

พี่ชายเห็นพี่ชายเห็นเห็นน้องกับรถน้ำต้นไม้เหรอ?

ดูแลไงลูกดูแลไงเห็นเขาเอาเราใส่เปรย์แล้วเขาไกลเราอยู่

เวลาพี่น้ำหิวน้ำน้องนายเขาก็จะไปหยิบน้ำให้พี่น้ำกิน

รู้สึกยังไงบ้างครับพ่อเล็กในความเป็นพ่อเห็นลูกต้องมาป่วยขนาดนี้
ก็รู้สึกเสียใจครับที่น้องเขาเกิดมาเป็นอย่างนี้ครับเดินไม่ได้
เล็กทำอะไรบ้างครับทำอาชีพอะไร
ส่วนใหญ่หลักๆผมจะเป็นอาชีพก่อสร้างครับแล้วก็มีอาชีพเสริมขึ้นมา ซ่อมรถ จักรยานยนต์ครับ

ก็รายได้ อย่างก่อสร้างผมจะได้เป็นค่าแรงขั้นต่ำครับ

รายวันครับวันละสามร้อยบาทครับ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ก็เพื่อนจ้างไปผ่าเครื่องอย่างเงี้ยค่าราคาช่างผ่าก็ประมาณสามร้อย ถึงห้าร้อยครับ
อาทิตย์หนึ่งจะมีงานได้สามวันครับ
ถ้าวันไหนคือมีงานมันก็ดีหน่อยมันก็มีเงินเข้าครอบครัวและช่วงที่ไม่มีงานพ่อเล็กทำอะไร
ช่วงที่ไม่มีงานผมก็ จะอยู่บ้านช่วยดูแลครอบครัวครับ
โควิดไนทีนที่เข้ามากระทบครอบครัวเราแล้วทำให้เราขาดรายได้ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ปิดเทอมนานแม่ก็เลยไม่ได้ขาย
แล้วทำยังไงกันแม่ช่วงนั้น
แม่ก็เลย เลี้ยงไก่ไข่ค่ะปรึกษาการเลี้ยงไก่ไข่
ใช่ก็ยังพอมีไข่ไก่กินแล้วแม่ก็ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน
กับพ่อที่ว่าเลี้ยงไก่เนี่ยก็คือช่วงโควิดเนี่ยเหรอ?
ก็เลี้ยงมาก่อนหน้าแล้วแต่คือเป็นลูกเจี๊ยบค่ะ

ใช่มาทันตรงช่วงนี้พอดีออกไข่
โอ้ดีเนอะโชคดีเนอะ ใช่
เลี้ยงไว้สักกี่ตัวครับประมาณ
ซื้อมายี่สิบค่ะแต่ตอนนี้เหลือแค่สิบหก
ตอนนี้ลูกไอซ์จริงแล้วเห็นบอกว่าบ้านเราอะบันไดมันน่ากลัวมากเลยเหรอลูก

เพราะมันไม้มันผูกครับ

ส่วนในเรื่องของห้องน้ำมันเป็นยังไงลูกลูกไอซ์
ห้องน้ำมันท่อที่โถส้วมอะ มันไม่แน่นครับ มันโยกเยกครับ แล้วก็พื้นก็

วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตไอซ์คิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรลูก
ไปทำห้องน้ำกับบันได ให้ดีขึ้นครับ

คุณผู้ชมครับเขาก็เลยดูรายการของเราแล้วหนูเป็นคนเขียนเรื่องราวเองเลยเหรอลูก

ไม่แน่วันนี้ถ้าเกิดว่าเราโชคดีเราอาจจะได้ทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปที่บ้านของเรา

คุณผู้ชมครับไม่มีใครอยากให้คนในครอบครัวต้องเจอกับโรคร้าย
แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ และต้องอยู่อย่างมีความสุขด้วย
ผมเชื่อนะครับว่าพลังแห่งความรักของทุกคนในครอบครัวที่มีให้น้องน้ำจะทำให้น้องน้ำมีชีวิตที่มีความสุขและอายุยืนยาวเป็นดวงใจของพ่อแม่ไปอีกนานแสนนาน
เราร่วมกันเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยการพิชิตโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จัดอาหารราดบนข้าวจำนวนอย่างละห้าจานภายในเวลาสามนาที
ห้าจานนะครับ